เด็กหญิงวัยสิบหกปีนะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะก่อนจะขึ้นเวทีประกวดธิดา
ศพนะครับ พิธีสวดพระอภิธรรมศพเนี่ยมีที่บ้านนะครับคืนนี้
คืนสุดท้ายนะครับชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็น
ภาพอย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะคุณแม่ได้นำข้าวนำกับข้าวมาให้
กับลูกสาวนะครับ มีชาวบ้านนะครับมีเพื่อนเพื่อนนักเรียน
เรียนนาโพพิทยาคมที่มาเคารพศพด้วยนะครับ แล้วก็มีบอยด้วย
นะฮะบอยนี่คือแฟนนุ่มของน้องปอยนะครับ ที่คืนนั้นก็ขี่
จักรยานยนต์ไปด้วยกันบอยเป็นคนขี่น้องปอยซ้อนท้าย พอเสร็จ
จากการไปดูงานที่ ธิดาไหมอำเภอนาโพนะฮะที่เขามีงานกันอยู่
เนี่ย ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ยปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่
จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็ไล่ยิงใส่ น้องปอยนั่งอยู่ข้างหลัง
บอยนะฮะก็เลยถูกกระสุนเข้าไปทะลุ ล่างเลยนะฮะจากหลังทะลุ
อกแล้วก็กระสุนเนี่ยพุ่งไปโดนบอยด้วยบอยก็บาดเจ็บนะครับ
น้องปอยก็เสียชีวิต วันนี้แฟนนุ่มของน้องปอยเนี่ยเปิดใจ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ บอกว่ายังคิดถึงน้องปอยอยู่
เสมอ แล้วก็รู้สึกผิดด้วย ที่เป็นคนพาน้องปอยเนี่ยไปเสีย
ชีวิตคืนนั้นนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์เข้าไป แต่เขารู้เลยว่า
กลุ่มพวกที่ตามมาแล้วก็มายิงใส่เนี่ยคือคู่อริของเขา โดย
บอยเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุหลังจากไปเที่ยวงานกันเสร็จนะครับ
คืนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ให้น้องปอยซ้อนท้ายจะพากลับบ้าน แล้ว
จอดรถรอเพื่อนอยู่ริมถนน จากนั้นเห็นกลุ่มของในแก๊ป ขี่
รถจักรยานยนต์มากลุ่มใหญ่ บอยก็เลยตัดสินใจขี่รถหลบหนีนะ
ครับ อีกฝ่ายก็ยังขี่รถตามมาแล้วใช้ปืนไล่ยิงกระสุนก็เข้า
ข้างหลังน้องปอยเลยนะฮะเพราะว่านั่งซ้อนท้าย ซึ่งปอยก็ถูกยิง
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด นี่นะฮะคือคนที่ยิงปอยจนเสียชีวิตเนี่ย ค่ะ
ที่ขี่ไล่ตามเขานะฮะ เราก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เปิดให้กับ บอยเนี่ยได้ดูนะครับ ซึ่งบอยเนี่ยได้ชี้นะฮะ กลุ่ม
ภาพในกล้องวงจรปิดที่ว่าไปจอดรวมกลุ่มกันแล้วก็เหมือน
กับไปเติมน้ำมันหรือว่าไปหยิบอาวกอาวุธอะไรตรงเนี้ยนะฮะ บอยก็
ชี้ไปที่ผู้ชายคนนึง แล้วบอกว่าคนนี้แหละคือแก๊ป หลัง
เกิดเหตุเนี่ยมาจอดแวะที่ตู้เติมน้ำมันแล้วเปลี่ยนเสื้อจาก
เสื้อแขนสั้นมาเป็นเสื้อแขนยาว
ผมกับกลุ่มเขาก็สิมีเรื่องกันแต่ว่ามี

ขี่รถตามเข้ามาแล้วก็ยิงใส่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้บอยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดเหลือเกินที่
พาแฟนสาวซ้อนท้ายมามาเที่ยวงานคืนนั้น
ก่อนที่แฟนจะขึ้นประกวดหนึ่งคืนนะครับ

พ่อของน้องปอยนะครับเราก็ทราบข่าวกันมาสองสาม
วันแล้วที่เราตามกันอยู่แล้วก็คุยกับคุณพ่อของน้องปอยนะครับ
คุณพ่อเองเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงานต่างประเทศ
กลับมาจากไต้หวันกลับมายี่สิบห้ากันยายน
ก็ต้องกักตัวอยู่ที่ชนบุรีคืนวันนั้นนั่นแหละ
ที่น้องปอยก็ประสบเหตุนะครับ
วันนี้ได้วีดีโอคอลคุยกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราอีกครั้งนะฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็ไปอยู่ที่บ้านของน้องปอยนะครับ

ซึ่งคุณพ่อก็คือนายอำนาจแพนไทยสงฆ์เนี่ย
บอกว่าก็คงไม่มีโอกาส ที่จะมาร่วมงานชาปนกิจศพ
ส่งลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้
แต่คิดว่าวิญญาณของลูกสาวจะเข้าใจนะครับ
ก็จะพยายามใช้วิธีก็คือช่วงที่จะมีการชาปนกิจศพลูกสาวเนี่ย
เดี๋ยวจะวีดีโอคอลมาหาทางบ้านนะฮะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนั้นเนี่ย
จะเป็นยังไง จะใช้การได้ดีไหม
อย่างน้อยก็ได้ร่วมพิธีชาพนักกิจศพลูกสาวได้ดูผ่านทางวีดีโอคอร์
พ่อบอกว่าทุกครั้งเวลาที่กลับมาบ้านที่บุรีรำนะครับ
ปอยจะชอบพูดบอกกับพ่อว่าพ่อขอเงินหน่อย
จะได้เอาไปซื้อของที่อยากได้นะครับ
ซึ่งพ่อก็ให้ทุกครั้งพ่อนี่ไปทำงานต่างประเทศ
อย่างครั้งนี้ไปล่าสุดสามปีเนี่ยเพิ่งกลับ

แต่จากนี้ไปพ่อบอกว่าถ้ากลับไปที่บ้านคงไม่ได้ยินคำนี้แล้ว
ขอเงินหน่อยหนูจะไปซื้อของอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
คิดแล้วก็เสียใจมากไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของพ่อ
ที่ต้องมาเสียลูกสาวแบบไม่มีวันกลับ
แล้วยังไม่สามารถไปร่วมงานเผาศพลูกสาวได้
ภรรยาก็พูดให้กำลังใจนะบอกกับเขาว่า
ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วในฐานะพ่อแม่
พอได้ยินคำนี้ก็คิดว่าต้องสู้ต่อ
เพราะว่าเขาก็ยังมีภรรยาอีกแล้วมีลูกอีกสองคน
ไม่ใช่แค่น้องปอยนี่น้องปอยนี่ซ้อมเดินแบบซ้อมเดินประกวด
เป็นคลิปสุดท้ายที่คุณครูเขาบอกเอามาให้ดูเนี่ย
พ่อบอกว่ายังมีลูกอีกสองคนต้องดูแลนะฮะ
ยังมีภรรยาด้วยนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไป
เป็นถือว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรของผมประมาณ
ว่าเขาเป็นคนดีเลยสู้ๆนะเราทำ

ครับผมต้อง ยังมีลูกอีกสองคนมีเมียมีพ่อมีแม่ยังรออยู่ที่บ้านอยู่ครับผมต้องสู้แล้วครับความหวังของผมก็หมดไปไปไปหนึ่งทางแล้วล่ะครับความหวังกับลูก
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่ของน้องปอยนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของงานชาปนกิจศพลูกสาวนะ
เพราะว่าทีแรกก็เอ๊ะเราจะเลื่อนกันดีไหม
จะได้รอคุณพ่อพ้นการกักตัวสิบสี่วัน

คุณแม่บอกว่าที่ต้องเผาศพลูกสาว

เพราะว่าได้จ้างให้คนมาสร้างเมนลอยให้
แล้วเมนลอยเนี่ยที่วัดแถวบ้านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เมนของวัดตอนนี้อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง
นี่คือเมนลอยนะฮะที่จะใช้พิธี
ปนกิจศพน้องปอยวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือแม่บอกว่าถ้ารอให้สามี
พ้นการกักตัวโควิดสิบเก้าออกมาก่อน
มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะ นะฮะ ค่ะ
นี่ก็เพิ่งมาเมื่อยี่สิบห้านะครับก็เพิ่งกักตัวได้ไม่กี่วัน
ต้องรออีกหลายวันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ตามความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับ หากเมนเนี่ย
สร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตามความเชื่อ
ศพแรกที่จะเผาหลังเมนใหม่สร้างเสร็จเนี่ย ต้องเป็นศพคนเท่าคนแก่
เพื่อที่ศพต่อไปเนี่ยจะได้เป็นคนมีอายุคนเท่าคนแก่
คนที่ยังหนุ่มยังสาวยังวัยทำงาน
ได้ไม่ต้องมาเสียชีวิตแล้วมาเผาศพก็ปรึกษากันแล้วนะครับ
ถ้าเลื่อนน้องปอยไปอีกนะเลื่อนรอพ่อกลับมาจากกักตัวเนี่ย
แล้วกลับมาถึงบ้าน เกิด เมนของวัดเสร็จ
แล้วกลายเป็นว่าลูกสาวอายุสิบหก ต้องไปเผาเป็นคนแรกของเมนใหม่
ที่ปรับปรุงเสร็จเนี่ย มันก็ไม่ดี เดี๋ยวชาวบ้านก็จะไม่สบายใจนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ญาติญาติก็คุยกันแล้วว่าถ้าเลื่อนวันเผาศพไปเนี่ย
ก็สงสารวิญญาณของน้องปอย ที่จะต้องทนทุกข์ทรมานหรือเปล่า
จะต้องมารอหรือเปล่านะมาต้องมาร้องไห้รอเฝ้าร่างตัวเอง
ไม่ได้ชาปนกิจสักทีอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คุณแม่บอกกับเรานะฮะ

สมัยพ่อแม่เราแล้วเนอะสมัยคือว่าสมัยโบราณเราที่นับถือกันมาคือว่า
เมนคือสร้างใหม่หรือปรับปรุงใหม่คือว่า
เมนรู้ที่สร้างใหม่ปรุงใหม่คือว่าจะศพแรกก็คือต้องเป็นคนแก่ค่ะ
คือเชื่อกันว่าถ้ามีศพแรกก็จะมีศพอีกต่อไปประมาณสามศพถึงจะจบอะไรประมาณนี้นะคะ
แม่บอกลูกปอยไว้ว่าลูกปอยเดี๋ยวพอน้องหลับเดี๋ยวแม่จะกลับมานอนด้วยนะ
ทีนี้แม่ก็มันไม่ได้นอนสองคืนใช่ไหมคะคืนที่สามก็หลับดีเดี๋ยวแม่ไปนะกลิ่นทูบมาเบา
รอบสองก็มาหนักกว่าเดิมเดี๋ยวแม่ไปนะคือเราเพลียค่ะ
อยู่ในแม่ไปขึ้นนึกในใจเรารู้อยู่ว่าเรานัดลูกไว้
พอเราไม่ไปมันก็มีกลิ่นแบบมาแรงมากค่ะ
ตันจุกคอเราไอสำลักไอมีแต่กลิ่นควนทูบอยู่ในจุกอยู่ตรง

แล้วทุกคนหลับหมดเพราะว่าวันสองวันแรกไม่มีใครหลับสักคน
เทียนจะดับก็เหมือนน้องจะไปบอกว่าเทียนจะดับแล้วนะ
เพราะว่าเขาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วออกมาจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเรียบร้อย
พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ยังปวดหัวอยู่เพราะว่าเลือดข้างในสมองเลยค่ะ
แล้วก็เจ็บที่หลังด้วยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าไปร่วมงานเทศกาลผ้าไหมกับเพื่อนสนิท
ที่ชื่อว่าไนกี้ ตอนขากลับเนี่ยตัวเองก็นั่งซ้อนท้ายรถเพื่อนไปรอคนอื่น
ที่แยกบ้านนนตะคอปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามสิบกว่าคัน
เอาปืนยิงยางรถเอาเท้าถีบจนรถคว่ำเลยนะคะ
ทั้งทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอบอกว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
แล้วก่อนจะถีบรถเนี่ยเธอยืนยันว่าได้ยินเสียงพูดว่าถีบเลยถีบเลย
เหมือนกี้พูดอะค่ะเหมือนให้ยานรถเลย ประมาณนั้น หนูสลบเลย
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก็
คือทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันนะคะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันอยู่กลุ่มเดียวกับในแก๊ปด้วย อืม
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาไปเที่ยวเทศกาลงานผ้าไหมกันจริง
แต่หน้าเวทีเนี่ยมันมีเรื่องกันตั้งแต่ตรงนั้นมองหน้ากันท้าทายกัน
ก็ต่อยกันด้วยแต่มันไม่รุนแรงเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เยอะ
พอออกจากงานเขาอ้างว่าถูกอีกฝ่ายโยนระเบิดใส่ก่อนสองลูกค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยคือเหตุผลที่กลุ่มเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามกันไปเป็นสามสิบคันเนี่ย
เพื่อจะไปถามว่าโยนระเบิดใส่เขาทำไม แล้วก็แวะเอาอาวุธกันก่อนด้วยที่โรงเรียนนาโพพิทยา
แก๊ปกับในไก่ขี่รถนำหน้า แล้วก็จะเห็นว่าในแก๊ปเอาปืนยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็ขี่กันไป ไล่ตามจนไปถึงรถจักรยานยนต์ของอีกฝ่าย
แล้ว รถล้ม แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าทางฝั่งคนเจ็บที่รถล้มเนี่ย
มันล้มเองหรือเปล่าถูกถีบจริงหรือเปล่าหรือว่าเสียหลักล้มเอง
เขาบอกแบบนี้นะทีมข่าวก็เลยถามเพิ่มแล้วไอ้เสียงปืนเนี่ยมันยังไง
ได้ยินว่าเสียงปืนดังตั้งหลายนัดนะครับตกลงแล้วเนี่ย
เสียงปืนมาจากคนไหนกันแน่มาจากแค่เนี่ยในแก๊ปในไก่สองผู้ต้องหาแค่นั้นเหรอ
แล้ววัยรุ่นกลุ่มคนอื่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับในแก๊ปในไก่มีปืนมีอะไรด้วยไหม
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะวัยรุ่นเขาตอบว่ายังไงวัยรุ่นคนนี้
บ่น่าจะแม่นพี่แก๊ปยิงหรอกครับเพราะว่าลูกปืนพี่แก๊ปมันเป็นซองซองครับ
แต่ปืนที่ยิงอะเป็นลูกเก่า เรารู้ได้ไงว่าของแก๊ปเป็นสองสองครับ
เพราะว่ายืนยันกับตำรวจไว้นะครับ ใครยืนยันครับ พี่แก๊ปครับ.
ว่าลูกปืนเป็นลูกสองเราเคยเห็นไหมครับ
ว่าแก๊ปก็มีปืนสองสอง บ่ไม่เคยเห็นครับ ถามว่าแก๊ปเป็นคนยิงน้องปอยไหม
ครับ สำหรับตัวผมมั่นใจในแก๊ปแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่
ว่าแกไม่ได้เป็นคนยิงผมดูจากอาการว่าเขาไม่ได้ตื่นหรือไม่ได้สั่น
หรือไม่ได้กลัวอะไรครับส่วนส่วนอีกสิบเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาได้ยิงหรือเปล่า

วันนี้เราได้คุยกับพ่อของในแก๊ปนะฮะ พ่อของในแก๊ปนะครับ
ว่านายวิชัยนะครับบอกว่ากลัวว่าลูกจะเป็นแพ้นะฮะ
เพราะเท่าที่รู้ลูกชายเนี่ยบอกว่าลูกยิงปืนขึ้นฟ้า
นี่คือพ่อของในแก๊ปนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าลูกเขาบอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วทำไมตำรวจถึงต้องมาจับแค่ลูกชายเขาคนเดียว ทั้งทั้งที่มีวัยรุ่นในงานตั้งหลายคน
แล้วก็มีตั้งหลายกลุ่มหลายคนที่เคยมีปัญหากับในบอยนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่าตำรวจเนี่ยจับลูกเขาเพราะว่ามีคนเนี่ยให้ข้อมูลว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุ
ก็เป็นสิทธิ์ของคนเจ็บที่ให้ข้อมูลแบบนั้นแต่ตำรวจก็ควรหาตัวคนร้ายที่แท้จริงให้ได้
เพราะยังไงพ่อก็เชื่อว่าในแก๊ปลูกชายเนี่ยไม่ใช่คนฆ่าน้องปอย
ใครแน่ ก็มาลงที่เขาตัวเนี้ยคือ เห็นว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มอะไรอย่างนี้
มันก็มาตกที่เขาคนมันกี่คนเราไปเที่ยว
กี่สิบคนรถกี่สิบคันใช่ไหมล่ะ ครับ นั่นแหละ ผู้เสียหายน่ะ
เขาเห็นจริงไหมว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เห็นหน้าไหมเห็นระยะไหนที่ไหนเมื่อไหร่
เขาทะเลาะกับคนกลุ่มไหนมั่งแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ท่าน
เพราะผมมั่นใจเลยว่าลูกผมไม่ทำที่จะไปฆ่าผู้หญิงเนาะคงจะเป็นไปไม่ได้
แต่ตำรวจเขาก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่คนสองคนแล้วฮะ
ลักษณะเหมือนกับร่วมกันก่อเหตุอะ ใช่ใช่
กำลังหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมเพื่อไล่สืบสวนสอบสวนขยายผลต่อ
แต่ว่าในแก๊ปกับอีกคนนึงชื่อในไก่ที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยก็ถูกฝากขังไปแล้วนะฮะ